วันนี้ถ้าจะไม่พูดถึงเรื่องโควิดสิบเก้า
คือเรื่องของการจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตอนนี้เนี่ย
กรุงเทพมหานครใช้คำว่า ขอความร่วมมือ
แต่ผมว่ามันเป็นการสั่งให้ไม่จัดไกลแล้วล่ะ

ที่เขาจะมีการจัดงานตามสถานที่ต่าง
ในส่วนของกรุงเทพที่เป็นเจ้าภาพเขางดทุกที่เลย
แต่สำหรับเอกชนเนี่ยเขาใช้คำว่าขอความร่วมมือ
ถ้าเกิดว่าเอกชนอยากจะจัดได้แต่ต้องมาขออนุญาตก่อน

คือตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
คุณหมอทวีสินนะครับก็แถลงว่าพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คนนะครับ
ทำให้มียอดผู้ป่วยสะสม สี่พันเก้าร้อยเจ็ด คนนะครับหายป่วยไป สี่พันสี่สิบเอ็ด คน
รักษาตัวอยู่แปดร้อยหกคนแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตหกสิบคนครับ
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คนเนี่ยติดเชื้อในประเทศ สิบเก้า คน

คัดกรองเชิงรุกในตลาดกลางกุ้งนะฮะที่สมุทรสาคร ห้าร้อยสิบหก คน
แล้วก็มาจากต่างประเทศแต่ไม่ต้องห่วง
อันนี้อยู่ในสถานกักกันของรัฐ สี่สิบเอ็ด คนครับ
คุณหมอทวีสินบอกว่ามาตรการการป้องกันและควบคุมโรคเนี่ย
มีการกำหนดพื้นที่ควบคุมโรคเด็ดขาดคือตลาดกลางกุ้ง
แล้วก็หอพักศรีเมืองที่เป็นบ้านพักของแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละครับ
ห้ามเข้าออกพื้นที่เด็ดขาดสิบสี่วัน
และยังกำหนดเวลาเคอร์ฟิลล์ด้วย
คืออันนี้เนี่ยภาพรวมของสมุทรสาครเลย
คือชาวสมุทรสาครห้ามออกนอกเคหสถานสี่ทุ่มถึงตีห้าของวันรุ่งขึ้นครับ
และทางสาธารณสุขจะปูพรมค้นหาผู้ติดเชื้อ
และพุ่งเป้าไปที่แรงงานประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อน
นายจ้างบอกมาตรวจเลยเพราะตรวจฟรีทุกราย
อันนี้ดีอันนี้ดีเพราะว่าเขาคงไม่มีเงินให้ไปตรวจหรอก

มันก็ยิ่งสามารถรักษาแล้วก็ระงับยับยั้งได้มาก
ดีกว่าไม่ตรวจแล้วเราไม่รู้อะไรเลย
ดีกว่าเหมือนอย่างเกาหลีใต้เขาใช้วิธีการนี้
ตรวจทุกคนฟรีรู้แล้วก็รักษาเร็ว
เกาหลีใต้ถ้าเกิดว่าไปดูตัวเลข
ยอดเนี่ยห้าวันที่ผ่านมาเนี่ยพุ่งระดับพันเลยนะ

ใครก็ไปคราวนี้มันก็มันก็ขยายไปตามจังหวัดต่างครับ
เพราะว่าคนจากที่ไหนก็มาซื้อ
ซื้อของที่นี่ซื้อกุ้งที่นี่ไปขายต่อนะฮะ
ตอนนี้จังหวัดคือที่กรุงเทพมหานคร
จังหวัดราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมฉะเชิงเซาสมุทรปราการนี่ไง

นนทบุรีเนี่ยมันก็มีคนมาซื้อของไง

แล้วก็ทำให้มียอดของผู้ติดเชื้อ

แล้วเราต้องสืบสวนโรคให้ได้
ว่าไปแตะกับใครบ้าง
ใกล้ชิดเสี่ยงสูงกับใครบ้าง
คุณหมอย้ำบอกว่าเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วในเบรกแรก
ท่านย้ำบอกว่ามันไม่ใช่การระบาดระลอกสองนะ
แต่มันเป็นการแพร่ระบาดครั้งใหม่

อย่างที่ปุ้ย บอกไปแล้ว นะฮะระบาดก็คือระบาดครับจะระลอกแรกระลอกสองอันตรายเท่ากัน ระบาดก็คือระบาด ค่ะใช่
ถ้าเราติดถ้าเราเป็นนะครับต้องดูแลตัวเองให้ดีครับ
ฟังเสียงคุณหมอแถลงนะฮะ ค่ะ
เราเนี่ยจบของ รอบแรกไปตั้งแต่พฤษภาที่ว่าไม่มีเคส
รายงานขึ้นมาเป็นศูนย์เป็นอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ
เราก็ไม่อยากจะบอกว่าครั้งนี้มันสืบเนื่องกับครั้งนู้นไหม
มันไม่ได้สืบเนื่องกันเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าเป็น ระลอกสองก็ไม่ใช่
แต่มันเป็นการติดใหม่ขึ้นมา ซึ่งเกิดขึ้นจากคนที่เป็นอีกกลุ่มก้อนหนึ่ง
ก็คือมาจากทางแรงงานต่างด้าวขึ้นมา
เพราะฉะนั้นก็เราก็ใช้กันว่ามันเป็นการระบาดใหม่มากกว่านะครับ
ก็ ส่วนคำว่าเรื่องของระลอกสองเฟสอะไรทั้งหลาย
ตอนหลังมาจะเห็นนะครับว่าผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ
เพราะว่าทางทีมทางวิชาการก็ยังไม่ได้ บอกระบุออกมา
ว่ามันจะต้องมีภาพเป็นอย่างไรแต่ไม่ได้เชื่อมโยงกับครั้งที่แล้วแน่นอน
คือตอนนี้ครับแถลงข่าวรอบเดียวไม่พอแล้ว
พอมีผู้ติดเชื้อปั๊บต้องอัปเดตอีก
ใช่ บ่าย สามต่อจากคุณหมอ ทวีสินแถลงช่วง สิบเอ็ด โมงใช่ไหมไม่ใช่ตื่น ตระหนก หน้าที่ของทาง เรา ในฐานะ
บ่ายสามค่ะนายแพทย์เกียรติภูมิวงรจิตเป็นประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
แล้วก็นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะ
มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวค่ะบอกว่า นับตั้งแต่คุณจำได้ไหม
คุณป้าอายุหกสิบเจ็ดปีที่ตลาดกุ้งนั่นแหละที่แพร่แพร่ปลาที่สมุทรสา
นั่นน่ะรายแรกนะ แล้วนับจนถึงตอนนี้เนี่ย
สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นเมื่อวานหนึ่งร้อยสิบสามคน
จากที่สบคแถลง สิบเอ็ด โมงก็คือ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก คน
เพราะฉะนั้นแล้วนับจากป้าอายุหกสิบเจ็ดปีจนถึงตอนนี้นะ
สมุทรสาครคุณน่ากลัวมากตอนนี้ผู้ป่วยติดเชื้อนะหกร้อยแปดสิบเก้าราย โอ้โห
กลุ่มใหญ่ก็เป็นแรงงานเพื่อนบ้านแหละใช่ไหมฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าแรงงานเมียนมาร์จำนวนมากเนี่ย
คือเราทราบกันดีว่าที่นี่มันก็อย่างที่คุณบอกว่ามันเป็นจุดที่เขามาอยู่กันเยอะเนอะ
แต่ว่าเพื่อให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความแบบราบรื่น
ทุกคนก็พร้อมใจกันไปตรวจโควิดสิบเก้าที่ชุมชนตลาดไทยยูเนียน

โอ้เมื่อวานภาพในโซเชียลต่อแถวยาวมาก คนเยอะมาก นะฮะใช่ ต้องตรวจ นะคะ
แล้วเขามีการนำรถตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าพระราชทาน
เก็บตัวอย่างชีวนิรภัยไปตรวจแบบเชิงรุกเลยนะฮะ
ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะออกไปตรวจที่บ้านเอื้ออทรท่าจีนอีก

ส่วนยี่สิบสามไปที่ตลาดโกรกกรากแล้วก็ตลาดนัด
รวมทั้งหอพักมหาชัยนิเวศ
เพื่อให้ครบที่ตั้งเป้าไว้คือหนึ่งหมื่นกับสามร้อยตัวอย่าง
ค่ะทีนี้ต้องยอมรับว่าจุดที่ระบาด
จุดเริ่มต้นเลยหนักสำหรับสมุทรสาคร

ตรงนี้เขาบอกว่าต้องตัดวงจรให้หมดเลย
นั่นแปลว่าต้องตัดการเดินทางเข้าออก
ระหว่างคนภายในและคนภายนอก เออ

ไม่ให้คนเข้าออกแบบเด็ดขาดนะคะมีการใช้รั้วลวดหนามเนี่ยกั้นเป็นแนวยาวนี่ค่ะเห็นไหมคะ ไม่ให้ใครเข้าออกโดยมีตำรวจจาก
ผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

มาขอขอตำรวจบอกว่าขอเข้าออกนอกพื้นที่หน่อย
จะไปหาซื้ออาหารของใช้ที่จำเป็น

ไม่อนุญาตแล้วก็มีการทำความเข้าใจให้กับประชาชน
ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยที่มาขออนุญาตนะ
ก็ให้เข้าใจไปนะครับเพราะฉะนั้น
คนไทยที่อยู่ในหอพักศรีเมืองบอกว่า
ถ้าเกิดว่าไม่ให้เดินทางเข้าออกไปทำงานก็ไปทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นขอให้เจ้าหน้าที่นี่ดูแลเรื่องของอาหารน้ำดื่มให้หน่อยนะคะ
แล้วก็ขอให้ฉีดล้างทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรค
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ไปดูบรรยากาศที่ตลาดนัดข้างโรงเรียนสมุทรสาครบุรณะนะครับ
แล้วก็ตลาดสดมหาชัยเพราะว่าถนนโล่งเลยนะฮะ
ไม่ค่อยจะมีรถมาเนี่ยครับโล่งจริงฮะนะครับ
ร้านค้าทั้งในตลาดนัดและตลาดสดมีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยกัน
น้อยมากนะฮะ แม่ค้าบอกว่าปกติแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ ค่ะ
แล้วก็โอ้โหเบียดกันคึกคักทีเดียวนะฮะ

แล้วช่วงก่อนๆนี้ก่อนหน้านี้ครับดีไหม ครับ ช่วงก่อนหน้านี้คนเยอะค่ะเสาร์อาทิตย์คนเยอะค่ะ ลูกค้ามากัน จากต่างจังหวัดก็มากันเยอะค่ะแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครมา เลย อืม อืมแล้วอยากจะฝากอะไร
กับทางผู้เกี่ยวข้องนะครับให้ช่วยเหลือ อยากให้มาตรวจโควิดที่นี่อะค่ะ ครับ เพื่อสร้างความมั่นใจ ใช่ค่ะ คนอื่นจะได้กล้ามา แล้วเราก็จะได้สบายใจคนอื่นก็สบายใจด้วยค่ะ ลอง
ต้องบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายหน่วยงานภาคธุรกิจ
โรงเรียนเอกชนต่างเริ่มทยอยปิด
คุณผู้ชมก็มีธนาคารอาคารสงเคราะห์แจ้งปิดให้บริการสาขาสมุทรสาคร
เป็นการชั่วคราวระหว่าง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมไปถึง สี่ มกราคม
ธนาคารกสิกรไทยก็บอกว่าเพื่อเป็นไปตามมาตรการ
โอ้แจ้งปิดหลายสาขาเหมือนกันนะฮะ
ทั้งเซ็นทรัลมหาชัยทั้งสาขาพาโตชิโนมหาชัย
สาขาบิ๊กซีมหาชัยสาขาถนนเศรษฐกิจหนึ่งสมุทรสาคร
สาขาเทสโกโลตัสมหาชัยสองแล้วก็เทสโกโลตัสกระทุ่มแบน
รวมทั้งทางด้านของห้างเอง
เซ็นทรัลพลาซ่ามหาชัยก็ปิดนะจนถึงสามมกราคมเช่นเดียวกัน
อันนี้ในส่วนของภาคธุรกิจแล้วก็อีกมากมาย
ส่วนคำสั่งจากกระทรวงศึกษาธิการ
ให้โรงเรียนในพื้นที่สมุทรสาครปิดเรียนตั้งแต่
ธันวาคมไปถึงสามมกราคมปีหน้า
จนกว่าสถานการณ์จะปลอดภัย

เรียนออนไลน์แล้วก็เรียนนะทางไกลผ่านดาวเทียมไปก่อนนะ
ส่วนนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่สมุทรสาครเองแต่ว่าไปเรียนนอกจังหวัดทำยังไง
เขาให้ประสานกับโรงเรียนเพื่อขอให้หยุดเรียนหรือว่าเรียนที่บ้าน
ก็เรียนออนไลน์ไปสิบสี่วันนะฮะจนไปถึงนู่นฮะสามมกราคมปีหน้าเช่นเดียวกัน
ไปดูปฏิกิริยาจากคุณอนุทินชาญวีรกูลครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ท่านไปร่วมประชุมกับหน่วยงานในจังหวัดสมุทรสาครเพื่อติดตามและแก้ไขป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
สั่งการให้เพิ่มการตรวจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเสี่ยง
จัดให้มีโรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อดูแลผู้ป่วยที่อาการไม่หนัก
เพิ่มการล็อกดาวน์ในจุดที่มีการแพร่เชื้อสูงและขอให้มั่นใจว่าเวชภัณฑ์มีเพียงพอนะครับ
แล้วก็เสริมให้ได้ตลอดส่วนการดูแลผู้ที่ถูกกักตัวนะครับ
ทางจังหวัดไม่ต้องห่วงนะฮะก็อาจจะต้องให้ท่านอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวอาหารน้ำดื่มอะไรจะเข้าไปนะครับ
คุณอนุทินกับคณะนะครับเดินทางไปเยี่ยมเยี่ยนเจ้าหน้าที่
แล้วก็แรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกกักตัวในตลาดกลางกุ้งที่สมุทรสาครด้วย
วันนี้มีรายงานว่าคุณอนุทินนะครับจะเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรี
เพื่อหารือถึงแนวทางการแก้ไขผมขอเสนอแบบนี้ครับคุณอนุทินครับ
ท่านจูงมือคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปด้วย
ผมมองปัญหาแบบนี้ฮะคือตอนนี้ในส่วนที่ภาคธุรกิจที่กลับมาเดินหน้ามันก็มีใช่ไหม
แล้วมันก็มีภาคธุรกิจที่ต้องการใช้แรงงานประเทศเพื่อนบ้าน
คือถ้าเราปิดแบบนี้มันก็ลักลอบเข้าล่ะถ้าสมมุติจะเป็นไปได้ไหม
จะเป็นไปได้ไหมว่าไหนธุรกิจไหนอยากจะได้แรงงานต่างด้าว
แรงงานประเทศเพื่อนบ้านให้มาใช้แรงงานมาเป็นลูกจ้างคุณเนี่ย
คุณนำเข้ามาเลยแล้วมากักตัวสิบสี่วันแล้วนายจ้างอะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
คืออันนี้จะไปให้รัฐบาลออกเนี่ยมันไม่ได้เพราะธุรกิจของคุณ
แต่ค่าใช้จ่ายที่ออกไปทั้งหมดเนี่ยเอามาลดหย่อนภาษีได้ไหม
เอามาตรการทางภาษีไปช่วยเหลือพวกผู้ประกอบการเหล่านี้ได้ไหม
หรือว่าถ้าคิดได้ดีกว่านี้นะฮะลองคิดดูเพราะผมมองแล้วว่า
ถ้าคุณยิ่งปิด มันก็ยิ่งหาทางเข้ามาไอ้คนทางโน้นเดี๋ยวยิ่งหลังปีใหม่นะ
เขากลับบ้านเยี่ยมบ้านกันแล้วนะคราวนี้เขาอยากจะมาทำงานแล้วล่ะนะครับ
แล้วไอ้ทางเราถ้าปิดกั้นอยู่ก็จะหนีกันมาอย่างไอ้เคสเนี้ยนะฮะค่ะ
บอกเลยหนีกันมา หนีกันมาอันนี้ไม่ได้โทษแรงงานนะ
มันต้องโทษคนช่วยคนอยากได้อะไรด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องของ พรมแดนหรอกครับ
ผมสมมุตินะผมสมมุติถ้าไปรับมาจากกลางทะเล
เรือประมงส่งเรือประมงคุณไล่ดูหมดไหม
ขออีกคนหนึ่งได้ไหมให้จูงมือรัฐมนตรีมหาดไทย
ในการที่จะช่วยเป็นหูเป็นตาอีกแรงหนึ่งนะคะ

รัฐมนตรีสาธารณสุขรัฐมนตรีแรงงานแล้วก็มหาดไทยนะคะ
ทำงานแบบบูรณาการแก้ปัญหาคืออย่าแก้ทีละจุด
เพราะถ้าเกิดว่าแก้จุดนี้ไปผูกจุดนี้เดี๋ยวมันก็เป็นปัญหาอยู่ดีนะคะ ถูกต้อง
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเคสของตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครเนี่ย
กำลังค้นหาตรวจเชิงลุกกันอยู่
แล้วก็ขยายวงกว้างไปยังทุกเคสในทุกจังหวัดที่มีความสุ่มเสี่ยง
เชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งนะฮะ
เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน

และถ้าเกิดว่าคุณสงสัยว่าคุณอาจจะเป็นคนกลุ่มเสี่ยง
คุณมีอาการเฝ้าระวังอาการที่บ้านก่อน
หรือถ้าสงสัยอยากตรวจก็โทรไปที่กรมควบคุมโรค
สายด่วนหนึ่งสี่สองสองได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย

เพราะว่าระยะเวลาที่โควิดสิบเก้ามันฟักตัวจริง
มันไปไกลมากกว่าสิบสี่วันคือยี่สิบเอ็ดวันนะเอาจริงนะ
คือผมเห็นภาพแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน
คือมีคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า

เหรอแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ใช่คือตอนนี้ธุรกิจมันเริ่มมันเริ่มเปิดกลับมาครับคุณผู้ชมครับ
เข้าไปดูตลาดไทยครับไม่มีคนไทยนั่งเด็ดพริกนะฮะ
ตลาด ประมงแบบนี้นะครับตลาดอาหารทะเลแบบนี้นะครับ
ไม่มีนะครับไปแยกเด็ดหัวกุ้งกันอยู่นะฮะ

อย่าว่าเลยพนักงานเสิร์ฟวันละสี่ร้อยก็ให้วันละสี่ร้อยแปะป้ายไว้คนไทยไม่ทำเลยฮะ นะฮะ ใช่
อันนี้คือความจำเป็นของผู้ประกอบการคืออยากให้เข้าใจในมุมนี้ด้วย
แต่มาต้องมาถูกต้องแล้วก็ไม่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนไทยด้วยกัน
ทีนี้ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าถ้าเกิดว่าไปดูรอบกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพตอนนี้โดนล้อมไว้หมดแล้วเพราะว่าหลายจังหวัดเนี่ยนะคะ
ก็ค่อยทยอยติดค่อยทยอยเปิดเผยตัวเลขผู้ป่วย
ที่ไปรับเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากตลาดกลางกุ้ง
สิ่งที่สำคัญเลยซึ่งที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพ
เขาก็เลยมีมติออกมาค่ะว่าให้มีการตั้งด่านความมั่นคง
จุดคัดกรองบนเส้นทางหลักซึ่งเป็นรอยต่อ
กรุงเทพสมุทรสาครหรือจังหวัดที่ทางผ่าน
จากสมุทรสาครเข้ามากรุงเทพเนี่ยนะคะ
หลักคือ สี่ จุดด้วยกัน หนึ่ง ก็คือถนนเพชรเกษมหน้ามหาวิทยาลัยเอเชีย
ถนนพระรามที่สองหน้าปั๊มน้ำมันปตทและสามถนนบรมราชชนนานี
ใต้สะพานข้ามแยกพุทธมนตรสายสาม
ถนนเรียบคลองพิทยาลงกรจุดตรวจสามแยกหน้าโรงเรียนคลองพิทยาลงกร
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่จำเป็นต้องใช้เส้นทางนี้
เจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดกวดขันก็ให้ความร่วมมือด้วย

เรื่องของความพร้อมของจุดตรวจที่มีการตั้งทั้งหมดสี่จุด

ท่านบอกว่าตำรวจยินดีที่จะสนับสนุนการตั้งจุดคัดกรอง
ตามที่กรุงเทพมีการเสนอมาตามระเบียบที่เสนอมาให้ปฏิบัติ
จุดตรวจเน้นเรื่องของการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามชาติเห็นไหม
แรงงานที่จะเข้ามาท่านต้องโดนตรวจอย่างเข้มข้น

ทีนี้จุดตรวจตรงนี้จะมีการสลับเจ้าหน้าที่เปลี่ยนกันมา
จะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
หน้าที่หลักก็คือ หนึ่ง ตรวจบัตรประจำตัวประชาชน
ตรวจวัดไข้ผู้โดยสารทุกคน
รถโดยสารประจำทางทุกคันที่จะเข้ามาในเส้นทางกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าทุกอย่างมันจะค่อนข้างจะลำบากมากขึ้นแหละ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ใช่ค่ะ
เดินทางช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสุ่มเสี่ยง
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าใครจะลงไปทางนู่นหัวหินประจวบ
และต้องผ่านพระรามสองสมุทรสาครเนี่ย รถจะติดแน่ๆเพราะมีด่านคัดกรองอยู่

ค่ะตอนนี้รถขอสมกแล้วก็รถโดยสารสาธารณะรถไฟต่าง
เขาเริ่มมีการปรับเรื่องของตารางการเดินรถแล้วท่านก็ต้องตรวจสอบด้วย ใช่ครับ